มีดารานักแสดงหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันไปง่ายผ่านง่าย
แต่ดูเหมือนว่ามันยังติดติดขัดอยู่ในช่วงแรกเพราะว่าการประชาสัมพันธ์อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็เรียกเก็บเงินหรือไปตัดเงินในบัตรเครดิตบัตรเดบิตทีหลัง
ซึ่งเริ่มเปิดใช้งาน สี่ ด่านนำร่องบนถนนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ด่านธัญบุรี หนึ่ง
ด่านธัญบุรีสองด่านทับช้างหนึ่งแล้วก็ด่านทับช้างสองเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ปรากฏว่าหลังจากที่มีการเปิดใช้งานนะคะคือก็มีเสียงวิภาควิจารณ์เยอะ
เพราะว่าเปิดใช้ช่วงแรกก็เกิดปัญหารถติดหน้าด่านเก็บเงิน
แล้วก็ตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการสั่งปรับถึง สิบ เท่าจากราคาปกติ สามสิบ บาทเป็น สามร้อยสามสิบ บาท
คือเข้ากับค่าแรงขั้นต่ำเลยคุณนัทพงศ์ ครับ
ให้วิ่งผ่านไปก่อนได้แล้วเดี๋ยวไปจ่ายเงินทีหลัง
การชำระเงินถ้าชำระภายในสองวันก็จะเสียค่าผ่านทางตามจริงก็คือ สามสิบ บาท
ถ้าเกินสองวันก็จะเสียค่าปรับสิบเท่านะคะสิบเท่าจากสามสิบก็จะเป็นสามร้อยสามสิบนะ
คือถ้าชำระเกิน สิบสอง วันก็จะเสียค่าผ่านทาง สามสิบ บาท บวกค่าปรับ สิบ เท่า สามร้อย บาท
ค่าปรับเพิ่มอีกสองร้อยบาทเป็นห้าร้อยสามสิบบาทและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ถ้าหากว่าชำระเหมือนกับชำระล่าช้าจะถูกปรับยิบย่อยออกมารวมแล้วเนี่ยไปถึง ห้าร้อยสามสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ
ก็ค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าหลายท่านนะคะก็ถูกปรับนะคะ
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าผ่านช่องทางไปแล้วมันจะต้องมีการจ่ายเงินกันยังไงนะคะ
เนื่องจากการประชาสัมพันธ์อาจจะยังไม่ดีพอตรงจุดนี้
หลังจากที่มีการใช้งานในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนคนที่ได้ชำระค่าปรับไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ก็จะคืนค่าปรับให้นะคะจะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้แล้วก็ขอโทษ
ประชาชนด้วยสำหรับการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ทั่วถึงทำให้มีคนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกไปใช้ช่องทางนี้
ก็เกิดความเดือดร้อนต้องจ่ายค่าปรับหลายเท่าตัว
อย่างที่เป็นประเด็นกันนะคะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่ดรธนศักดิ์วงธนากิจเจริญค่ะ
มนุยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
แล้วก็ได้สอบถามถึงวิธีการแก้ปัญหา
ก็บอกว่าคือสำหรับใครที่จ่ายค่าปรับไปแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วจะขอคืนเงินค่าปรับเนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ

ส่งไปที่ช่องทางต่างที่เขากำหนดไว้นะคะ
ไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม
ประชาชนที่เสียค่าปรับไปก่อนหน้านี้อะเนาะ
อย่างนี้จะมีการคืนช่องทางไหนคะ
ครับก็จริงๆแล้วตอนนี้เรื่องของการรับเรื่องนะครับ
ก็ทางผู้ใช้ทางเนี่ยสามารถนะครับ
ก็จะมีช่องทางที่บอกว่ากระบวนการโต้แย้งนะครับ

ว่าท่านมีการผ่านช่องทางไปแล้วมีการชำระเงินไปแล้วนะครับ
แล้วเดี๋ยวเจ้าที่เราจะรีบติดต่อกลับเข้าไป
เอกสารที่ประชาชนเนี่ยจะสามารถยื่นเรื่องในทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเพื่อขอรับเงินคืนค่ะมีเอกสารอะไรบ้างคะท่าน ก็อาจจะต้องมี ยืนยันตัวตนได้นะครับ อาจจะต้องมี
มูลเรื่องของการชำระเงินอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับใครที่ เสียค่าปรับไปก่อนหน้า อืม
นี้นะคะก็ไปดำเนินการตาม
ขั้นตอนนี้แล้วก็เตรียมหลักฐานไปด้วยได้เลยนะคะหลัง
จาก สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ผู้ที่ใช้ เอ็ม โฟลว์ ก็จะกลับเข้าสู่ระบบการชำระเงินและจ่ายค่าปรับตามรูปแบบเดิมนะคะ ครับ